ใกล้สิ้นเดือนแบบนี้หลายๆคนอยากจะช้อปปิ้งแต่มันติดอยู่ที่เงินในกระเป๋านี่แหละนะคะในวันนี้ค่ะคุณป๊อกภัสรกรนะคะ
คุณพ่อลูกแฝดเขาก็เลยมีกิจกรรมดีมานำเสนอกันนั่นก็คืองานขายเพื่อน
ซึ่งเป็นการรวบรวมเอาสินค้าของเหล่าดาราเนี่ยตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะคะ ออกมาขาย ซึ่งงานนี้เนี่ย
ก็มีเสื้อผ้าของน้องแฝดมีก้ามีย่ามาด้วยเหมือนกัน

แต่อีกหนึ่งเรื่องที่คุณพ่อเขาต้องเคลียร์ก็คือ
ที่ว่าห่วงลูกสาวเนี่ยหนักมากนะคุณ
ถึงขั้นที่พูดทุกวันว่าห้ามมีแฟนก่อนอายุ

ลูกเกิดมาได้กี่วันดีกว่านะ สองสามเดือนค่ะ

ว่าตอนนี้เขาชินกับการเลี้ยงลูกแฝดแล้วหรือยัง
ฟังทั้งหมดนี้จากหนุ่มป๊อกกันเลยจ้า

พูดไปเรื่อยแหละเดี๋ยวเขาก็จะค่อยซึมซับไปเอง
จะบอกมีก้ามีก้าต้องดูมีย่าด้วยนะ
ต้องอย่าให้น้องมีแฟนเร็ว
สำหรับของกี้เองเนี่ยผมต้องชมเขาแหละ
ว่าเขาเป็นแม่ที่แบบสู้มาก
แล้วก็กี้ก็ให้นมมาตลอดตั้งแต่ตั้งแต่อยู่โรงพยาบาล
เขาต้องให้นมลูกประมาณทุกสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมง

อีกหนึ่งประเด็นค่ะก่อนหน้านี้
ทำเอาน้องสาวของสาวมากกี้เนี่ยออกอาการปรี๊ดแตกนะคะ
คือมีคนเข้าใจว่าตัวของน้องสาวมากกี้เนี่ยไปกิ๊กกับหนุ่มป๊อก
งานนี้ค่ะพี่เขยสุดหล่อเขาออกตัวเลยบอกว่า
ขำเฉยเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริงอะไร
ก่อนจะทิ้งท้ายว่าฝากติดตามผลงานเพลงใหม่ของทั้งคู่ด้วย
เร็วนี้ได้ฟังกันอย่างแน่นอนนะคะ
คือน้องสาวของมากกี้เนี่ยเธอก็เป็นนักร้อง

แล้วก็มีความสนิทสนมกับทางพี่เขยด้วย

ใช่แล้วก็รอติดตามผลงานกันไปนะ
ชี้แจงกันไปก็จบจบกันไป ขอบคุณ ชัดเจนนะ
เขารักกันจะตายคุณ จริง โอ้โหมาได้นะ